หนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปเที่ยวเหมือนกันก็คือตลาด

แล้วไปตลาดเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างไหมคุณ
ไปตลาดที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยครับคุณผู้ชมครับ

เรื่องของถุงพลาสติกก็ไม่ต้องใช้

คุณจะต้องเตรียมไปจริงเอาถุงผ้าไปสิครับ

ตลาดรักโลกแบบนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ ที่
เที่ยงแบบนี้ลองมาแวะหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
ที่ตลาดหัวปลีนี้เขาว่าของอร่อยเยอะ

ภาชนะอาหารที่นี่ล้วนมาจากธรรมชาติทั้งนั้น
ตลาดที่นี่เป็นตลาดที่ไม่ใช้โฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มาบ่อยค่ะ มาเรื่อยๆเลยค่ะ
ชอบมาเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติทุกอย่าง
ส่วนใหญ่เขาเน้นธรรมชาติแล้วก็อากาศ
ที่นี่นะคะมันจะแบบเย็นกว่าข้างนอก
การที่เรากำหนดไม่ใช้โฟมเนี่ยหนึ่งเลยไม่ทำให้เกิดขยะที่ไม่สามารถบริหารจัดการด้วยตัวเองได้
ต้องการใช้วัสดุจากธรรมชาติที่สามารถหาได้ในท้องถิ่น
แล้วก็ย่อยสลายได้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นค่ะ
ขยะพลาสติกในประเทศไทยมีปริมาณสองล้านตันต่อปี
คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด
แต่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ปีละห้าแสนตัน
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งจุดห้า ล้านตันนำไปกำจัดด้วยการเผาหรือฝังกลบ
บางส่วนก็เหลือตกค้างในสิ่งแวดล้อมและไหลลงทะเล
การไม่ใช้โฟมในตลาดหัวปลีช่วยลดจำนวนขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างมาก
ตามมาตรการของโครงการทำความดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม
ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ภายใต้การดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ร่วมกับหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐและเอกชน
กิจกรรมต่างๆได้รับการตอบรับอย่างดีจากทุกภาคส่วน โฟมเนี่ยพอเราไม่ใช้ลูกค้าจะพึงพอใจมากรู้สึกได้ว่าเขาก็คือส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันลดการใช้ภาชนะ
ไม่สามารถย่อยสลายได้เองค่ะ
โครงการทำความดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม โอ้โฮ แบบนี้ถ้าเราจะไปเที่ยวไปไหนไปตลาดเนี่ยเราก็แค่พกถุงผ้าไป ก็สะดวกสบายมากๆเลยอะ ถูกต้องอะที่นี่แหละครับถือว่าเป็นตลาดตัวอย่างนะผม เชื่อว่าเห็นแบบนี้แล้วหลายๆตลาดน่าจะเอาไปทำตามเนาะ ค่ะ